นี่คือคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เอาไปโพสต์ลงติ๊กต็อกนะครับ บอกสั่งจับฉ่ายได้สาหร่ายยักษ์เต็มคาราเบลอะไรกันครับเนี่ย
ขึ้นฟีดณจุดนี้โลกต้องรู้นี่ฮะแล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับ
คือเราก็สอบถามไปนะครับเจ้าของคลิปบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ของเธอนะฮะ
แต่เป็นของเพื่อนนะเพื่อนไปซื้อต้มจับฉ่ายขอไม่บอกร้านกันแล้วกันเธอบอกนะ
เธอบอกไม่อยากบอกร้านนะครับอยู่แถวรังสิตไปเจอแผ่นใยล้างจานทั้งแผ่น
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นี่นะฮะเพื่อนบอกว่าตลกดีไม่รู้ว่ามันติดมาได้ยังไง
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่ขอให้ข้อมูลที่ไหนเลยเพราะเห็นใจทางร้านเขา
เชื่อว่ามันก็คงเป็นความผิดพลาดนั่นแหละ แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ควรจะผิดพลาด
เจ้าของคลิปเขาบอกนะฮะลองฟังเธอหน่อยนะฮะ ตอบกลับผ่านเมนนี้แล้วกันนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบ
แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะถ้าเราแจ้งทางข่าวไปว่ามาจากร้านนี้ชื่อร้านนี้
ออกไหมคะด้วยความที่พิงเองอะก็เป็นคนค้าขายเหมือนกันเนาะ
แล้วถ้าเราแจ้งข่าวไปมันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากค่ะ
โดนลูกค้าแบบบูลลี่แล้วก็แบบไม่ซื้อของร้านเขานะคะ
อาจจะทำให้เขาแบบหมดอาชีพได้หมดทำการแบบทำการทำมาหากินได้
เพราะฉะนั้นก็เลยขอตัดสินใจนะคะที่จะไม่ให้ข้อมูลใดทั้งสิ้นนะคะ
ว่าเป็นร้านไหนนะคะ เอาเป็นว่าอยู่ย่านรังสิตแค่นั้นก็พอนะคะ อื ม ค่ะ แต่มันแผ่นใหญ่มากเลยนะคะ ไม่รู้ ผ่านตามาได้ยังไงนะคะ อ่าทาง เจ้าของคลิปเขาบอก ก็ ก็ข้อดีข้อหนึ่งก็คือก็สังเกตง่าย คือ คือคงไม่กินเข้าไปอย่างนี้ ไม่ ไม่ ไม่กิน เข้าไป